เลยจะไป แบบเข้าสู่ระบบเขาโดยที่แบบไม่รู้อะไรเลยเนี่ยอันนี้มันค่อนข้างยากนะฮะที่พี่หลามบอกนะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครมีรหัสตรงนี้เนี่ยมันต้องมีอีเมลอีกมีรหัสเข้าอีเมลอะไรอีก
เนี่ยฮะเดี๋ยวลองฟังพี่หลามกันแล้วกันนะครับ
ก่อนที่คุณแตงโมจะเสียชีวิตได้เนี่ย แสดงว่าคนที่เข้าไปเนี่ยจะต้องเป็นคนใกล้ชิด
ในกรณีนี้คนใกล้ชิดอาจจะเป็นคนที่เคยซื้อโทรศัพท์ให้คุณแตงโม
หรือเป็นคน set up ทุกอย่างเพราะว่าคุณแตงโมเป็นดารา
คุณแตงโมอาจจะไม่มีเวลามาทำเรื่องพวกนี้เอง
ไม่ว่าจะล็อกจากเครื่องไหนเนี่ยความจริงแล้วมันเป็นหลักฐานระบุเวลาสถานที่
แล้วก็วันเอาไว้สามารถตรวจสอบได้ว่าใครทำแบบนี้นะครับ
ทีมงานเราลองดูหน่อยเอาแบบไม่ทราบรหัสผ่านอะไรกันเลยเนี่ยนะฮะ
จะมีแค่ข้อมูลพื้นฐานบางอย่างเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเข้าได้ไม่ได้ยากง่ายยังไง
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะลองทำตามที่พี่หลามล้ำหน้าไอทีนะครับ
มี เบอร์โทรศัพท์มือถือและมีข้อมูลวันเดือนปีเกิด
ถ้าเราลองที่จะสุ่มดูนะครับ
เดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูครับว่ามันทำได้จริงไหมครับ อ่า
ทีมข่าวของเราก็ลองกรอกข้อมูลไอคราวในเว็บไซต์นะฮะ
พยายามสุ่มรหัสผ่านทดสอบแล้วไม่สำเร็จนะครับ เพราะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเจ้าของบัญชีเนี่ย
จะใช้รหัสไหนหรือว่าถ้าเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ มันผสมกันหลายอย่างมากนะครับ
ก็สอดคล้องข้อมูลจากพี่หลามนะฮะที่เชื่อว่าต้องเป็นคนใกล้ชิด
อ่าถึงจะแบบถึงขั้นรู้รหัสกันได้ตัวเล็กตัวใหญ่แบบไหนอะไรยังไง
ครับ เพราะว่าทีมข่าวของเราบอกว่าเท่าที่คุยกับตำรวจไซเบอร์มาเนี่ย
ไม่ยากนะในการตรวจสอบอะ ว่าใครไปใช้อย่างเงี้ยหรอ
ใช่ค่ะไม่ยากนะแต่ตำรวจไซเบอร์อาจจะยังไม่อยากบอกว่ารู้หรือยังว่าใครเป็นคนเข้าไปล็อกอินเข้าไปแล้วก็โพสต์ภาพโพสต์อะไร

ตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงนะคะบอกว่าคือขอตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ก่อนเรื่องนี้

อย่างหนึ่งถูกแฮ็ก

ในอดีตคุณแตงโมอาจเคยให้ใครล็อกอินเข้าไปก่อนจะเสียชีวิตซึ่งบุคคลนั้นยังสามารถใช้งานได้

แต่ขอยังไม่เปิดเผยข้อมูลให้กับนักข่าวค่ะ

เป็นไปได้ว่าตำรวจไซเบอร์น่าจะ ตรวจสอบได้ น่าจะรู้ค่ะ โพสต์จากไหน ในไทยหรือต่างประเทศอยู่ระหว่างประสานไปที่ อืม
จะนานไหมกว่าจะรู้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ามีผู้เสียหายไปแจ้งความไหมใครมีหลักฐานแล้วก็จะแจ้งความร้องทุกข์อะไรเพิ่มเติมไหม
เพื่อให้การสืบสวนสอบสวนมันจะได้คล่องตัวมากขึ้นหมายความว่ายิ่งไปแจ้งความก็ยิ่งดีนะคะ อ่า

ทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจล่ะครับ ทำไมต้องมาบอกให้คนเหล่านี้ไปสารภาพ บอกคุณอยู่บนนั้นห้าคนหกคน

จริงให้ทุกคนได้รับรู้พร้อมกันคุณไปหา

ตอนนี้ผมฝากเลยนะครับ ตอนนี้มีลิงก์ให้คุณกด ใครอยาก
ภายในระยะเวลาอันใกล้นี้ทุกคนจะรู้
ว่าใครคือผู้ก่อเหตุทั้งหมดค่ะ

ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับยังบอกไม่ได้ค่ะ
แต่ขอให้มั่นใจในศักยภาพของตำรวจไซเบอร์

อยากให้สืบสวนคล่องตัวขึ้นก็ช่วยมาแจ้งความหน่อย

ถ้าเกิดคุณกติกแจ้งก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายได้นี่ใช่ไหม

เอาเนี่ยเอาภาพหนูไปโพสต์ได้ยังไง

มันก็อาจจะได้ถ้าถือว่าไม่เป็นผู้เสียหายโดยตรงแต่ก็เสียหาย